ส่วนใครอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบจุใจไส้ทะลุ

เพราะเราจะพาไปกินแบบบุฟเฟ่ไงคุณ

จ่ายแค่ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นแต่คุณกินไปเลยค่ะ

ตามคุณอรพันธ์ขันทองคำไปทานกันค่ะ

พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
วันนี้จะพามาตลอนกินก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่นะคะ

และราคาก็เพียงอิ่มละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น
จะอร่อยกันขนาดไหนไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
หากพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอร่อยเมืองลบบุรี
นาทีนี้ต้องยกให้ร้านกอก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองลิงค่ะ

ตำบลท่าสาลาอำเภอเมืองลบบุรี

ที่เปิดให้ลูกค้ากินได้แบบไม่อั้น

จะสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่น้ำหรือว่าแห้ง

เรียกว่ากินกันให้จุใจเอาให้อิ่มกันไปเลย
ส่วนเจ้าของร้านคือสองสามีภรรยา
พี่สารสผู้สุวรรณและพี่กัญญาค่ะ

อย่างขมีขมันนั่นล่ะค่ะ
พี่สารสบอกว่าเป็นคนชอบทำบุญ
และเห็นว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี

แบบคุ้มค่าอิ่มท้องในราคาประหยัด
พอดีเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับ

เอาข้าวขาหมูเอาก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารต่างออกโรงทาน
แล้วตอนนี้พอดีเห็นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้

นักเรียนวินมอไซค์
คนทั่วไปทุกระดับที่สามารถทานของเราได้

และถึงแม้ว่าเพิ่งจะเปิดร้านได้ประมาณสองเดือน

เส้นก๋วยเตี๋ยววันละกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม
ลูกค้าบางคนนี่ขับรถมาไกลข้ามภาค

เพื่อมาลิ้มลองความอร่อยกันถึงร้านเลยทีเดียว

บางคนมาไกลมากเลยมาตามพวกเฟสนะฮะ
มาจากนครสวรรค์ก็มีบางคนมาจากบุรีรำก็มี
บางคนนั่งรถจากกรุงเทพมาลองทานดูก็มีครับ

ทานปุ๊บก็แชร์แชร์ต่อไปอย่างนี้ครับ

ส่วนสูตรความอร่อยก็คิดค้นขึ้นมาเอง

ว่าอร่อยเข้มข้นไม่ผิดหวังจริง
เข้มข้นกว่า เขาจะนัวค่ะฮิตค่ะดูจาก
คนที่ร้านเต็มไปหมดเพราะว่าโต๊ะไม่ค่อยว่างเลยค่ะ
รู้ก็มีคนมาจองแล้วจะไม่ค่อยมีโต๊ะว่างให้มานั่ง

ก็รู้สึกว่าอิ่มแล้วก็คุ้มมากค่ะ

แล้วก็บริการดีค่ะ
มาครั้งแรกค่ะมาตามรีวิวค่ะ
แม้แต่สิบปากว่าไม่เท่าได้ไปลองพิสูจน์กับตัวเองจริงไหมคะ
เห็นแบบนี้แล้วสนใจไปลองกันได้ที่ร้านกอก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองลิง
อิ่มไม่อั้น ห้าสิบห้า บาท ร้านเปิดตั้งแต่ เจ็ด นาฬิกาถึงเวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ